เพราะว่ามันเป็นเหตุการณ์เก๋งกับกระบะเหมือนกัน

แต่ว่าเหตุการณ์นี้ที่จะให้คุณผู้ชมดูค่ะ
กล้องหน้ารถของพลเมืองดีจับภาพไว้ได้
นี่บางคนบอกดูคลิปนี้แล้วยังไม่ทันสังเกตเห็นรถกระบะเลย

อะไรเนี่ย โทรโทรโทรโทรโทรศัพท์ โทรไหนอะ โทรเลยหนึ่งเก้าหนึ่งไว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเวลาเวลา โทรดิ เดี๋ยวนี้ก็กำลังกดอยู่ อะไรก็โทรมาบอก ก็กำลังโทรก็กำลังกด โอ้โห นี่ถ้าเกิดเมื่อกี้เนี่ย

จริงเพราะกระบะเข้ามาทางขวาแล้วแบบมาแบบเร็วมากค่ะ

ขนาดรถเก่งนี่ค่อยชะลอแล้วนะ
ออกตัวไปเนี่ยช้าแล้วนะคุณผู้ชม
แล้วกล้องของพลเมืองดีกล้องหน้ารถจับภาพเอาไว้ได้ค่ะ
โอ้โห กระบะนี้มาเร็วนะ
แล้วรถเก๋งก็กระเด็นไปตกข้างทางค่ะ
สภาพนี่คือล้อชี้ฟ้านะคะ
ส่วนด้านข้างฝั่งคนขับก็ยุบลงไปเลย

เห็นไหมมันหลุดออกมาเป็นชิ้นแบบนี้

มันมาหมด ใช่ค่ะ หลุดมาหมดเลยฮะ กระโปรงหลังหลุดออก
มาหมดเลยนะฮะ และที่สำคัญข่าวนี้กลายเป็นเหตุสลด
เพราะว่าในรถเนี่ยเป็นอาจารย์สองท่านเสียชีวิตเลยนะคะ ครับ
ส่วนฝั่งคนขับกระบะที่มาเร็วเนี่ยคนขับกระบะเองปลอดภัยนะคะ
จุดตรงนี้คือบริเวณแยกป่าถ่อนวังกะพีที่อุตรดิตถ์ค่ะเกิดขึ้นเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
ชาวเน็ตบอกไงบางคนเนี่ยไม่ได้ทันได้มองกระบะจริงเพราะว่ามาเร็วมาก
ได้ยินเสียงตะโกนแล้วถึงเห็นว่าอ๋อกระบะออกมาทางขวาแบบนี้
บางคนบอกว่ากระบะมาทางตรงก็จริงแต่ว่าไม่ได้แปลว่าถูกเสมอไปนะ
ช่วงทางร่วมทางแยกแบบนี้ควรจะชะลอนะคะ
แล้วบางคนก็บอกว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่ามีป้ายเอาไว้อะป้ายแบบให้ชะลอความเร็วก่อนถึงทางแยกเนี่ย
มันน่าจะช่วยลดอุบัติเหตุได้ดีกว่านี้ไหม เออ ครับ อืม